คุณผู้ชมค่ะเรื่องสำคัญของคนไทยและทั่วโลกเลยนะคะ
ที่จะฝ่าฟันผ่านพ้นวิกฤตโควิดสิบเก้าไปได้เนี่ย
ก็คือฝากความหวังไว้ที่เรื่องของวัคซีน
ทีนี้ค่ะก็ต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มจริง
กลุ่มนึงเนี่ยเขาอยากฉีด เขาอยากฉีดมาก อืม

ยังไม่มีโอกาสได้ฉีดในตอนนี้ส่วนอีก

ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็กล้ากลัวเขาก็ลังเล

ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามคนที่เขาฉีดแล้ว

ว่าไปฉีดแล้วเป็นยังไงฉีดยี่ห้ออะไร
ทำไมถึงได้ฉีดแล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหม

คือคุณอาร์ตเนี่ยบ้านเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยง

นี่เป็นชุดที่ว่าเขาไล่ฉีดสมุทรสาคร
กลุ่มเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงจังหวัดเสี่ยงเลยอะ
นี่ค่ะคือภาพตอนที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนเลยนะคะ
ฉีดเข็มแรกเนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่หกเมษายน
เข็มที่สอง ยี่สิบหก เมษายน
คุณอาร์ตก็โพสต์เล่าเลยบอกว่าไม่มีผลข้างเคียงอะไร

ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้มีอาการไม่พึงประสงค์นะคะ
คุณอาร์ตเลยบอกว่ารู้สึกดีนะคะที่หน่วยงานต่าง
ออกมารณรงค์ให้ประชาชนคนไทยไปฉีดวัคซีนกัน
มันก็จะเป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่อะค่ะ
แต่ปัญหาคืออยากให้จัดระบบระเบียบให้มันสะดวกกว่านี้ได้ไหม

ตอนนี้คนไทยหลายคนอยากฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
แต่ยังต้องรอแต่ยังไม่ได้ฉีด
อย่างดาราสาวนะคะคุณแอฟทักษะออน
คุณหนิงปณิตาพิธีกรรายการแชร์ข่าว

คือเราอยากรู้ว่ากลัวไหมกล้าฉีดไหมอยากฉีดไหม
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ ใครที่มีสิทธิ์อยู่แล้ว อย่าเสียสิทธิ์นั้นไปค่ะในการ
ฉีดวัคซีนนะมีคนอีกตั้งมากมายที่อยากฉีดเลยนะตอนนี้แต่เขายังไม่ได้สิทธิ์กันนะคะ อันนี้ทั้งเพื่อสุขภาพร่างกายของเราเอง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเราเอง แล้วก็ทั้งคนในครอบครัวของเราด้วยนะคือตอนนี้บอกได้เลยว่าการมีวัคซีนไม่ว่าจะยี่ห้อไหนยังไงก็ตามนะคะ ไม่สำคัญเท่ากับ
ที่เราได้ฉีดค่ะ ถ้าใครที่มีโอกาสมีโควต้าและลงทะเบียนและ confirm มาแล้วหนิงก็ว่า ฉีดไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันจากที่แบบศึกษาข้อมูลอะไรหลายอย่างมาเนี่ยมันก็จะทำให้ให้เขาเรียกว่าแบบไม่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าถ้าเป็นก็จะเป็นเบาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวไปถามข้อมูลเพิ่มเติม
กับคุณนุ๊กสุธิดาที่เราไปถามคุณนุ๊ก
เพราะว่าคุณนุ๊กก็ป่วยอยู่
ตอนนี้รักษาโรคมะเร็งไทรอยด์ระยะที่สอง
และคุณนุ๊กอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ก็เลยไปถามคุณนุ๊กว่าในส่วนของคุณนุ๊กเนี่ยค่ะ

แล้วก็จะไปฉีดไหมมีความกังวลใจอะไรไหม
คุณนุ๊กบอกเลยว่าไม่กลัวตายจากการฉีดวัคซีนนะคะ
ถ้าติดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาโอกาสตายมากกว่าซะอีกค่ะ

มันก็ติดปัญหาตรงระบบระเบียบการลงทะเบียนนี่แหละ
นี่นะคะคุณนุ๊กบอกเนี่ยคนแก่แถวบ้านนุ๊กนะ
ยังไม่ได้รับสิทธิ์ฉีดวัคซีนเลยนะ

คือแถวบ้านนุ๊กก็จะเป็น ชุมชนคลองเตยอืม
ชุมชนสะพานสูง อะไรอย่าง เงี้ยใช่ ไหมคะค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้แถบแม่บ้านนุ๊กเขาก็อยากฉีดกันก็ยังไม่ได้ฉีด
คือไปลงทะเบียนเสร็จแล้วปรากฏว่าวัคซีนไม่พอ

เอาอย่างนี้นะแม่เนี่ยเป็นโรค
ยังไงถึงเวลาแม่ก็ต้องฉีด
เพราะถ้าไม่ฉีดก็คือตาย
มันก็เลยมีประเด็นคำถามและข้อถกเถียงกันขึ้นมาทันที
ว่าไทยเราควรจะบริหารจัดการเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยยังไงกันดี
ใช่ไหมฮะอย่างต่างประเทศหรือสหรัฐได้ยินข่าวว่า
โอ้โหวอคอินไปเลยคุณเดินไปถึงคุณก็ฉีดเลย
ใช่ไหมคุณอยากฉีดตัวไหนอะไรก็ว่ากันไป
คือบ้านเราเนี่ยแน่นอนว่าเอาละมีระบบลงทะเบียนใช่ไหมฮะ
แต่กลุ่มคนที่ลงทะเบียนตอนนี้ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกับโรคเสี่ยง
ใช่เจ็ดโรคนะคะ เจ็ดโรคนะฮะที่เหลือก็รอตามคิวกันไป
คุณหมอยงเนี่ยเคยบอกว่าถ้าจะฉีดเนี่ยควรจะฉีดกับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนทำงานต้องทำงานนอกบ้านก่อนไหม
ใช่ค่ะมันมีสองลักษณะลักษณะแรกก็คือฉีดให้กับกลุ่มคนสูงอายุหรือว่าคนที่ป่วยใช่ไหมคะ
อีกลักษณะหนึ่งเนี่ยบางประเทศเขาใช้วิธีการก็คือฉีดในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงชุมชนแออัดแล้วก็เป็นคลัสเตอร์ใหญ่

ซึ่งเราก็มีตรงนั้นนั่นแหละแต่ในภาพกว้างอะใช่ไหมอย่างคุณหมอยงบอกคนไปทำงานข้างนอกพวก นี้คุณจะเมื่อวานคอรมอก็เพิ่งบอกว่าเดี๋ยวจะให้กลุ่มประกันสังคม สิบหกล้านใช่ไหมครับค่ะ อืม
แต่วันนี้เนี่ยในกลุ่มของคนที่เขาอะเอาละอาจจะอยู่ในส่วนอื่นๆ แต่ว่าเป็นจุดที่แหมเราก็ลงทะบงลงทะเบียนเราก็ลงไม่ได้
พอรู้ข่าวว่ากรุงเทพมหานครเขาจะเปิดจุดฉีดวัคซีนที่ห้างจุดฉีดนอกโรงพยาบาล บอกให้มาฉีดได้เลย
เฉพาะกลุ่มอาชีพต่างที่เป็นอาชีพเสี่ยงต้องเจอเจอผู้คนข้างนอกเนี่ย เขาก็มากัน
ใช่คือต้องยอมรับว่าเมื่อวานมีการนำเสนอข่าวผ่านสื่อมวลชนทั้งทีวีแล้วก็โลกออนไลน์
ก็บอกในลักษณะที่ว่า สิบสี่ จุดที่กทมร่วมกับภาคเอกชนนะคะเปิดให้ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ได้
ก็คือกลุ่มเสี่ยงอาชีพเสี่ยงพี่แท็กซี่ขับรถเมล์รถรับจ้างพ่อค้าแม่ค้าไปฉีดได้เลย

หรือบางข่าวเนี่ยส่งต่อกันแบบเป็นเฟคนิวไปฉีดตามโรงพยาบาลอะไรก็ได้
ซึ่งอันนั้นเขาก็บอกแล้วไม่จริงใช่ไหมฮะ
แต่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีใครแจ้งว่าต้องลงทะเบียนก่อนหรือไม่
ก่อนจะมาหลายคนก็เลยมาเลย
นายกก็ไปเปิดไปตรวจไปเยี่ยมด้วยหลายคนมานะครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะพอทราบข่าวกันเนี่ยตลอดทั้งวันเนี่ย
ที่เขาทำเป็นจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครให้
ประชาชนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีชื่อเนี่ย
ก็มาเอาบัตรประชาชนมายื่นหวังว่าเออจะได้ฉีด
เพราะเราคือกลุ่มอาชีพเสี่ยงอย่างเช่นแท็กซี่พ่อค้าแม่ค้า
ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวบางท่านท่านก็มา บางคน ลงทะเบียนไม่เป็น
ลงทะเบียนหมอพร้อมไม่ได้ก็มาหวังว่าจะได้ฉีดวัคซีน
อย่างผู้ชายที่ท่านเห็นเนี่ยฮะ ขับแท็กซี่มีอาชีพขับแท็กซี่
บอกเนี่ยผมก็ติดตามข่าวสารพบว่ามีประกาศว่า
บุคคลในอาชีพเสี่ยงให้มาฉีดวัคซีนได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าววันนี้นะ
จุดฉีดนอกโรงพยาบาลของกรทมก็มาแต่ปรากฏว่ามาถึง
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีชื่อผม ผมก็งงนะเอ้าก็ผมขับแท็กซี่ไง
ผมเป็นอาชีพเสี่ยงไม่ใช่เหรอทำไมฉีดไม่ได้ ก็เลยว่าเอ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมไม่สื่อสารทำไมไม่บอกเออผมจะได้
ไม่ต้องเดินทางมา หรือมันจะมีวิธีอะไรไหมนี่เขาถึงขั้นน้ำตาคลอใช่
อยากฉีดกันเลยนะฮะมีอะไรไหมที่จะทำให้แบบเฮ้ยผมอยากฉีดอะ
ผมต้องออกไปทำมาหากินเจอผู้คนแล้วมันเสี่ยงผมฉีดเลยได้ไหม
อยากจะฉีดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะ
ไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่รู้เนี่ยเขาเขาเสี่ยงตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเขาเสี่ยงตรงไหนเนี่ยดูดิ ที่เขาเข้าไปฉีดอะ
ใช่ อยากจะฉีดวันนี้ใช่

ฟังในวิทยุขับรถเมื่อเช้าเนี้ยผมมาส่งผู้โดยสารแถวๆใกล้ๆเงี้ย
ผมก็เลยแวะเข้ามา อยากฉี่
อยากฉีด เราได้ลงทะเบียนในในระบบหมอพร้อมไหมคะ ไม่ได้

ไม่ได้ลงไม่รู้ว่าจะต้องลงทะเบียนไหมพี่หรือว่ายังไง
ใช่ รู้ว่าลงทะเบียนสองเดือนไง
เขาบอกกรกฎาถึงจะถึงอาชีพใช่ไหมแต่คราวนี้

พี่บางคนก็บอกว่าก็รู้แหละว่ามีระบบลงทะเบียนค่ะนะ
แล้วก็เราเป็นอาชีพเสี่ยงก็ฉีดได้ อยากจะให้เป็นอย่างนั้น
แต่ก็ไม่ได้ฉีดนะฮะมีหลายคนฮะ
ทีมข่าวเราเจอวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อย่าง คุณป้าท่านนี้นะครับนางอนงรัฐสายวัฒนาสุขอายุห้าสิบ
มากับหลานชายอายุสิบขวบให้หลานมาเป็นเพื่อน
เพราะป้าแกไม่ค่อยแข็งแรงเป็นมะเร็งนะนี่น้ำตาคลอเลยนะฮะ
สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวของเราไม่ได้ฉีดวัคซีน

คือคุณป้าเนี่ยบอกว่านั่งรถเมย์มานะ มาจากรามคำแหง
ใช่ค่ะ มาเซ็นทรัลลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าว
ทราบข่าวจาก สื่อโซเชียลต่างนี่แหละ
บอกว่าวันนี้เขาจะฉีดวัคซีนให้กับบุคคลทั่วไปที่มีความเสี่ยง
ป้าก็เห็นว่าป้าเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเต้านม
คิดว่ายังไงก็คงจะอยู่ในข่ายนั่นแหละ
โรคประจำตัวเจ็ดโรคมีสิทธิ์ฉีดวัคซีน

นั่งรถเมย์มามากับหลานสิบขวบถือบัตรประชาชนมา
ถึงก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างหน้า
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อป้าไม่มีชื่อ
ป้าบอกโอ้โหผิดหวังมาก

อยากฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าจริงแต่ไม่ได้ฉีด

เจ้าหน้าที่บอกว่าป้าป้าลองไปติดต่ออีกศูนย์หนึ่งก็แล้วกัน
ป้าบอกป้าก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้าไปจริงแล้วจะได้ฉีดหรือเปล่า
เราทราบข่าวจากทางไหนครับป้าว่าว่ามีการฉีดที่เนี่ยครับ

คือวันนี้ตั้งใจว่าอยากจะมาฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
โรคเสี่ยงใช่ไหมคะ อ่าของป้าเป็นมะเร็งเต้านม ค่ะ อืม

อยู่ในช่วงคีโมก็รับได้ อืม

ในไลน์เนี้ยเขาบอกว่าบุคคลทั่วไป
ครับ ค่ะ มาที่เซ็นทรัลพลาซ่าชั้นสาม เราเดินทางมาไกล แล้วเราบอกกระเป๋ารถเมล์แล้วว่าเราจะมาเซ็นทรัลพลาซ่าเขาไม่บอกให้เราเลยไปส่งป้าย ทำให้เราต้องเดินมาหา อ๋อคือ

ใช่ มาปุ๊บก็ไม่ได้ฉีด ค่ะ
นี่ค่ะคือผมถึงบอกว่าเอาละเข้าใจผิดเข้าใจถูก
ข้อมูลจะตรงไม่ตรงอะไรอีกเรื่องหนึ่ง

แต่คนเหล่านี้คือคนที่สะท้อนให้เห็นว่าเขาพร้อมฉีด
เขาอยากฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

อย่าไปกลัวอย่าไปกังวลฉีดดีกว่า
จะได้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนอื่นให้ด้วยเนี่ยเนี่ย
หลายคนอยากฉีดไม่ได้ฉีด ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะผ่านทางเพจไทยรัฐ
นิวโชว์บอกว่าถ้า อย่างนั้นเนี่ยไหนๆเขาก็ไปกันแล้วเขาก็คือกลุ่มคนที่เขาพร้อมจะฉีดแล้วเขาครับ
ใช่ไหมเพราะว่าฉีดไปแล้วคุณก็จะมีสิ่งที่เขาบันทึกอยู่หลังบัตรประชาชนอยู่แล้ว
คุณไปเอาล็อตอื่นไม่ได้อยู่แล้วตอนข้างหน้าใช่ไหม ค่ะ

วันนี้มาเยอะมาก หลายคนสะท้อนให้ให้เราฟังนะฮะบางท่านมาจากศรีนครินทร์ เยอะค่ะ
ใช่ มาจากวงเวียนใหญ่นะ
เพราะได้ข่าวว่ากรทมจะฉีดให้กับบุคคลที่มีอาชีพเสี่ยงด้วย
ก็มากันแต่ก็ไม่ได้ฉีดนะฮะเพราะว่าเขาบอกต้องลงทะเบียนก่อน
ไม่มีช่องไม่มีชื่อเชื่อไหมบางคนเนี่ยนะคือมาเนี่ย
บางคนบอก คือเสียค่ารถค่ารถมามันก็เสียแหละมันเหมือนเสียเสียเสียเที่ยวฟรีอะนะค่ารถเนี่ย
แต่บางคนเนี่ยทำงานเป็นอสมนะ เป็นอสมเขาบอกเขายังไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย
พอรู้ว่าที่นี่จะเปิดให้แบบบุคคลอาชีพเสี่ยงนี่ทำงานอาชีพอสมมาถึง

โอ้โห มันมีมันมีพกไอ้อะไรไหมว่า อาชีพอะไรบ้าง อาชีพอะไรบ้างไม่มีเลย เนี่ย
รายชื่อของท่านไม่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย
แล้วแล้วเรามาแล้วแล้วนี่
ทำไมอะคะ ให้ ให้ให้ใครฉีด ให้ใครฉีด

เพราะมันมันก็เสี่ยงเหมือนกัน
เขาก็จะบอกว่ากลุ่มเสี่ยงสามารถมาฉีดได้
แต่ว่าพอมาถึงจริงแล้วมันไม่ได้ ก็
บรรยากาศก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะ
ผู้ชมครับคนมาติดต่อเจ้าหน้าที่ขอรับวัคซีน
เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ฉีดให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ นะฮะ
เจ้าหน้าที่ของห้างสรรพสินค้า

หลายคนก็เลยผิดหวังไม่ได้ฉีดวันนี้นะครับ
บอกว่าไม่รู้ว่าต้องมีการลงทะเบียน
น่าจะมีการแบบแจ้งหรือว่าบอกกันให้ชัดเจนกว่านี้หน่อย

เราก็ไปถามผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
นะคะเพราะว่านี่ก็คือพื้นที่ในกรุงเทพนะคะ

เรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร

ตกลงมันคลาดเคลื่อนตรงไหนอะไรยังไง

ก็บอกว่าคือวันนี้ก็ไปตรวจดูที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยตัวเอง

แล้วก็บอกว่าคือวันนี้ที่ฉีดให้เนี่ยนะ
ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงแนวหน้า

ยังไม่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเดินไปฉีดที่หน้างาน

ส่วนพี่ขับแท็กซี่พี่

หรือว่าประชาชนที่มีอาชีพเสี่ยงเนี่ย

ก็แจ้งไปแล้วว่าประชาชนทั่วไป

ครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยมันก็มีคนที่

เอาไว้ก๊อกสองเดี๋ยวรออีกสองสามวันตรงนี้ให้พวกพวกครูพวกอะไรพวกนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวขอรอไปอีกนิดหนึ่ง อืม

โฆษกกทมก็ชี้แจงเพิ่มเติมค่ะร้อยโทพงศกรขวัญเมืองนะคะ
ก็บอกว่าเรื่องรายชื่อประชาชนที่จะมีสิทธิ์ได้ฉีดที่สำนักอนามัยมีค่ะ
จะมีการจัดลำดับว่าจะได้ฉีดที่จุดฉีดวัคซีนไหนบ้างในพื้นที่กรุงเทพ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นการทดลองระบบก่อนเพื่อให้มีความพร้อม
โดยจะเอากลุ่มเป้าหมายที่มีอาชีพเสี่ยง
ส่วนใครเป็นกลุ่มเป้าหมายบ้าง
แบ่งเป็นลำดับหนึ่งสองสามยังไงเนี่ย
ขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนด้วย
โศกกอทมบอกว่าถ้ากอทมได้วัคซีนมามาก
ก็จะขยายไปหลายกลุ่มอาชีพ
แต่ตอนนี้ฉีดได้แค่กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเบื้องต้นเท่านั้น

เพราะว่าวันนี้ ที่ทีมข่าวของเราไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยนะ
แล้วมันก็มีคนที่เขาไปแล้วเขาก็ถ่ายภาพถ่ายอะไรแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียล
เขาก็จะเห็นพนักงานของห้างสรรพสินค้า
ก็คือใส่เครื่องแบบของห้างเลยไงคะ
เอ๊ะกลุ่มเสี่ยงยังไงแบบไหน
แล้วนี่คือกลุ่มเสี่ยงกลุ่มไหนประเภทไหนยังไง
ก็คือพนักงานห้างใส่ชุดเครื่องแบบของห้างเนี่ย

นั่นเขาเสี่ยงยังไงเขาได้ฉีดทำไมผมไม่ได้ฉีด
นั่นน่ะสิคะแล้วก็มาต่อแถวเพื่อฉีดวัคซีน
ก็คือมีกลุ่มพนักงานห้างสองร้อยห้าสิบคนเป็นจิตอาสา

คือเขาเป็นจิตอาสามาช่วยทำงานที่ศูนย์ฉีดวัคซีน
ก็เลยฉีดให้เขาก่อนเพราะว่าเขาต้องมาช่วยทำงานแล้วก็ต้องเจอคนเยอะ
โศกกรทมบอกว่าขอให้กลับไปฟังข่าวใหม่
เราก็จะทำให้คล้ายเหมือนที่ เอ็น เอช เอส ก็คือของอังกฤษทำนะฮะว่ากลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ไล่ลำดับความสำคัญไปฮะถ้าเกิดถ้าเกิดเราสามารถที่ได้รับทราบว่าเราได้รับปริมาณวัคซีนเท่าไหร่แล้วเราสามารถกำหนดได้เลย
กลุ่มเป้าหมายจะเป็นใครยังไงแล้วเขาก็จะได้รับการแจ้งจากกทมซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักๆที่เราได้ทั้งผู้ว่าก็ได้แถลงในกลุ่มไปแล้วว่ามีอะไรบ้างเพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่าปริมาณวัคซีนเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดสมมติคือสรุปแล้ววันนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยนะคะตั้งแต่แปด โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยมีคนไปฉีดวัคซีนแปดร้อยคนนะคะ อืม ครับ อืมอ่า

คือประชาชนเขาก็เข้าใจแหละฮะ
ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าวันไหนอย่างเราเนี่ย

ใจเองแหมอยากจะลงใจจะขาด
แต่มันยังไม่ถึงรอบของเราอยากจะฉีดใจจะขาด
ถ้ามีมานี่จะยื่นแขนไปอย่างนี้เลยนะคุณเดี๋ยวมาสอน

ส่วนวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรี

ก็ไปตรวจสอบศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล

ของกรุงเทพมหานครนะครับของกรทม
พลเอกประยุทธ์พูดถึงเรื่องวัคซีนเนี่ยยืนยันว่าจะ

จะปูพรมฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกให้ได้
ภายในเดือนมิถุนายนโดยไม่แบ่งความรวยความจนว่าใครจะได้ฉีดก่อน
นี่ฮะท่านนายกบอกอย่างนี้นะครับ
ภายในเดือนมิถุนายนนะ นี่วันนี้สิบสองพฤษภาคมใช่ไหม ค่ะ
ภายในเดือนมิถุนายนพลเอกประยุทธ์บอกว่า
จะปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกให้คนไทยทั้งหมดให้ได้
โดยไม่แบ่งความรวยความจนว่าใครจะได้ฉีดก่อนนะฮะ
มีเสียงพลเอกประยุทธ์ไหมฮะ ก็ขอให้ไป เชิญชวน
พิ่มเติมให้ในเช้าวันหน้า ก็ต้องเห็นใจการบริหารสำหรับคนเป็นจำนวนล้านล้านในประเทศเนี่ยยากใช่ไหม แต่ละกลุ่มก็สิบกว่าล้านสิบกว่าล้าน ถ้าไม่มีคิว walk in ไม่ไหวเหมือนกันนะ ผิดมาแล้วก็ผิดหวังไง
วันนี้ก็ต้องประกาศไปล่วงหน้าวันนี้มีวัคซีนเท่าไหร่
บางคนเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วไม่ได้มาใช่ไหม
วัคซีนตัวนี้ก็จะพอเป็นคนที่เข้ามาได้บ้างนะ
อันนี้ก็ขอให้ปรับไปตามหน้างานแล้วกันนะจ๊ะ

ธุรกิจเรื่องครูเรื่องบริกรร้านอาหาร
ผมเชื่อมั่นว่าว่าประเทศไทยจะต้องดีขึ้นกว่าเดิม

คลี่คลายแล้วผมเชื่อมั่นอย่างนั้น
ปัจจุบันณขณะนี้ด้วย ก็ต้องไปดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เราจะเร่งฉีดวัคซีนให้รวดเร็วที่สุดได้แบบไหนอย่างไรนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องฟังตรงนี้ดีค่ะ
เพราะว่ามีแนวทางในการฉีดวัคซีนเป็นมาตรการใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งออกมานะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ในการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ ครับ
มีวาระการพิจารณาเรื่องเดียวเลยคือเรื่องสำคัญ แนวทางการจัดหาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
สำหรับประชากรไทยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ตามนโยบายนายกรัฐมนตรี คือจัดหา ให้บริการเรื่องของวัคซีน
เพียงพอกับคนไทยทุกคน มีกรอบแนวทางแบบนี้ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะสามกรอบแนวทางนะคะ
หนึ่งคือเพิ่มจำนวนวัคซีนจากเดิมตั้งเป้าเอาไว้ หนึ่งร้อย ล้านโดส
เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดส ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คือภายในปีหน้า สองคือจะเร่งทำงานเชิงรุก
เจรจาจัดซื้อวัคซีนให้มีความคืบหน้าให้เร็วขึ้นเจรจาผู้ผลิตหลายรายเพิ่มขึ้น
เพิ่มโอกาสการได้รับวัคซีนมากขึ้น สามค่ะ ปรับแนวทางการฉีดวัคซีนค่ะ
จะเร่งฉีดแบบปูพรมสำหรับวัคซีนเข็มแรกให้กับประชาชนให้มากที่สุด
จะลดโอกาสการติดเชื้อลดความรุนแรงของโรคและลดโอกาสการเสียชีวิตนะคะ
ครับ ก็คือจะมีการนำเสนอแนวทางนี้นะคะ
ให้เป็นไปได้ตามสามข้อหลักๆที่ว่านี้นะคะแล้วก็พูดถึงการปรับแผนการฉีดวัคซีนนะคะ
ครับ จะให้ประชาชนทั่วประเทศ เดินเข้าไปเลย วอล์กอินเข้าไปเลย
แล้วได้ฉีดทันทีไม่ต้องนัดแล้วไม่ต้องมาลงทะเบียนไม่ต้องจองคิวไม่ต้องอะไร
เขาจะจัดสถานที่ให้ อ่า เดินเข้าไปถือบัตรประชาชนแล้วฉีดเลย
ตั้งใจว่าจะเริ่มทำแบบนี้ให้ได้เนี่ยต้นเดือนมิถุนายนค่ะคุณผู้ชม ครับ
รอดูอยู่ค่ะ รอดูอยู่ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า อืม
ต้นเดือนมิถุนายนประชาชนทุกคนทั่วประเทศไทยถือบัตรประชาชนเดินไปเลย
จุดที่เขามีให้บริการฉีดวัคซีนฉีดได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งนั้น
ถ้าคุณพร้อมคุณอยากฉีดไปเลย โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็จะดีเลยค่ะ ครับ
ทางกรมควบคุมโรคกำลังไปหาวิธีในการแจ้งประชาชนนะคะ ว่าแต่ละหน่วยจะมีโควต้าให้กับประชาชนเท่าไหร่ยังไง
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็จะจัดลำดับอะไรยังไงก็ว่ากัน
แต่สำหรับใครที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมเอาไว้ครับ
ก็ฉีดตามวันที่คุณนัดในหมอพร้อมได้เลยนะคะ อืม
เราก็คงจะจัด วัคซีนไปยังศูนย์บริการต่างๆในระดับหนึ่ง
มาพรุ่งนี้มาวันถัดไปนะครับ หรือว่า เอ่อถ้าเป็นไปได้ก็
เราอาจจะต้องมีการให้เช็คกันก่อนว่าเอ่อ
วันนี้เราพร้อมบริการ walk in เท่าไหร่ก็จะให้แต่ละศูนย์ได้แจ้ง
เราก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างเกิดความสะดวกสบายที่สุด
แต่ถ้ามันมีข้อขัดข้องบางประการด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ก็ต้องขอขอ
ใครคนที่นัดแล้วยังไงก็ต้องได้ครับ

นี้ไว้สักสามร้อยโดส

ถ้าเกี่ยวนักมาวันถัดไปมันก็ไม่ใช่

แล้วก็ไม่รู้ว่ามิถุนายนมันจะนานไปไหม

คนก็ไปรับการฉีดอยู่เยอะพอสมควร
ท่านที่อยู่ที่บุรีรำจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ

ตามขั้นตอนที่หมอพร้อมแล้วก็รอตามคิวอะไรอย่างนี้
หรือว่าเขาสามารถที่จะผ่านอสมผ่านทางจังหวัดที่เขาจัดระบบ

ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้เขามีการแบ่งกลุ่มนะคะ

บอกว่าแผนการปูพรมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเนี่ยค่ะ

ร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนประชาชนในแต่ละจังหวัด
คือเดินเข้าไปได้เลยถือบัตรประชาชนใบเดียวฉีดได้เลยเนี่ยค่ะ
ก็จะช่วยลดอุปสรรคของคนที่ไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน
เรื่องของหมอพร้อมเรื่องของการลงทะเบียนอะไรต่างเนี่ยนะคะ

ไลน์หมอพร้อมค่ะหรือแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ร้อยละสามสิบ กลุ่มประชาชนที่ทางโรงพยาบาลประสานให้
ร้อยละยี่สิบอาจจะแบ่งสัดส่วนแบบนี้นะคะ
นั่นหมายความว่าถ้าจุดหนึ่งที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

ใช่ก็จะมีโคต้าแบบนี้ตามสัดส่วนแบบนี้
เขาก็อาจจะจัดไว้สำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในระบบลงทะเบียนอะไรเลยเนี่ย
เข็มใช่ประมาณอย่างนี้ยี่สิบคนยี่สิบคน
ประมาณนี้นะคะถามว่าแล้วจะเลือกยี่ห้อวัคซีนได้ไหม
ซึ่งทางคุณหมอจะเป็นผู้พิจารณานะคะตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
คือลงทะเบียนก็เลือกไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะว่าคุณจะได้ฉีดวัคซีนยี่ห้อไหน
ก็เท่าที่คุณหมอพิจารณา จังหวัดไหนพร้อม ติดต่อได้เลยนะคะดำเนินการได้เลยนะคะ นะคะ
ส่วนใครที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมอย่างที่บอกไว้ก็สามารถไปฉีดวัคซีนได้ตามวันเวลาที่คุณนัดเอาไว้
ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ ครับ มันก็ต้องทำคู่ขนานกันไปใช่ไหมฮะ
หนึ่งก็คือการ ทำความเข้าใจให้ประชาชนไม่ต้องกังวลเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
อีกมุมหนึ่งก็คือก็ต้องอำนวยความสะดวกให้ได้รับการไปฉีดให้มากที่สุดด้วยอีกทางหนึ่ง
แล้วก็ข้อมูลข่าวสารก็ต้องให้คุณผู้ชมได้เข้าใจชัดเจนด้วยนะคะ
เวลาจะแบบมีเงื่อนไขมีมาตรการอะไรยังไงจะได้เข้าใจง่ายจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดอะไรขึ้น ครับ